ราวของเด็กชายวัยสิบสองปีคนหนึ่งนะครับ

ผู้ปกครองเขาก็แชร์เรื่องราวนะครับ

เพราะว่าถูกเพื่อนทำร้ายร่างกายนะฮะ
ก็เป็นเหตุการณ์ที่เขาได้โพสต์ภาพร่องรอยฟกช้ำ
บนร่างกายของลูกชายวัยสิบสองปีนะครับ
เป็นนักเรียนโรงเรียนแห่งหนึ่งในกรทมย่านดินแดงนะครับ
ถูกทำร้ายร่างกายเตะวางขาจนบาดเจ็บนะฮะผู้ชาย
เด็กชายคนนี้บอกว่าโดนเพื่อนเตะผ่าหมากจนเป็นรอยฟกช้ำนะครับ
ตอนแรกไม่กล้าบอกผู้ปกครองจนกลับบ้านขณะถอดเสื้อผ้าอาบน้ำ
ก็เห็นร่องรอยตรงอื่นด้วยนะครับ
ก็เลยถามรู้ว่าถูกเพื่อนร่วมโรงเรียนทำร้ายมา
พาไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลติดต่อหาผอโรงเรียน

แต่แล้วทางโรงเรียนก็ไม่ทำอะไรเลยไม่ดำเนินการอะไรเลย
ก็เลยพาลูกชายไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้ที่สถานีตำรวจนะครับ
วันที่หนึ่งสิงหาคมนี้เธอบอกว่าต้องพาลูกชายไปหาหมอนิติเวศตรวจร่างกายอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
จะได้เอาผลไปมอบให้กับพนักงานสอบสวนแล้วดำเนินคดีกับเด็กที่ทำร้ายลูกของเธอ
แม่บอกว่าก่อนจะนำเรื่องราวมาโพสต์ในสังคมออนไลน์เนี่ย
ก็ตัดสินใจอยู่แล้วก็ตัดสินใจโพสต์นะครับเพื่อเป็นอุทาหรณ์
ฝากถึงเด็กที่ทำร้ายลูกเธอด้วยให้สำนึกกับสิ่งที่ทำลงไปนะฮะ
แล้วเธอบอกว่าเด็กคนนี้เนี่ยยังไม่ติดต่ออะไรมาเลยนะครับ
ครอบครัวครอบครัวไม่รับผิดชอบอะไรเลยนะครับและเพื่อให้เกิดความชัดเจนนะครับ
ทีมข่าวของเราติดต่อไปยังแม่ของน้องคนนี้นะครับแม่เล่าว่าเรื่องที่เกิดขึ้นยืนยันว่าจะเอาเรื่องถึงที่สุด
เพราะเรื่องนี้ทางโรงเรียนและคนที่เกี่ยวข้องไม่รับผิดชอบอะไรเลยนะครับ
ที่น่าปวดใจยิ่งกว่านั้นก็คือไม่เคยมีการติดต่อแสดงความรับผิดชอบ
พอมีข่าวออกไปก็เริ่มมีครูในโรงเรียนโทรมาพูดคุยก็เลยรู้สึกเสียใจว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้
เรื่องที่เกิดขึ้นก็เกิดมาหลายวันแล้วไม่เคยติดต่อเราเลย
เราเองก็ไม่ได้หวังอะไรนะครับหวังแค่ความจริงใจในการแสดงความรับผิดชอบ
แต่พอโพสต์เป็นข่าวขึ้นมากลับเพิ่งมาติดต่อนะครับ คือแม่เขาก็ยืนยันว่าลูกเขาเป็นเด็กดีไม่เคยก้าวร้าวนะครับ
ดังนั้นจึงเป็นไปไม่ได้ไม่เชื่อว่าลูกเนี่ยจะไปหาเรื่องใครก่อนนะครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดตอนนี้รอแค่ผลตรวจทางแพทย์ ค่ะ
เดี๋ยวเราตรวจสอบความคืบหน้าเพิ่มเติมให้ว่าตกลงแล้วความจริงแล้วมันเป็นยังไงกันแน่
แต่ถ้าน้องโดนทำร้ายอย่างนี้มาจากโรงเรียนเนี่ยก็ถือว่าก็หนักอะ
ใช่ทีมข่าวเราตามเรื่องนี้ให้อยู่นะคะ